ไปที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสองปี
เป็นคนงานรีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะ
ปีนขึ้นไปบนต้นยางพารา
ปรากฏว่าคุณผู้ชมจะไปตัดแต่งกิ่งต้นไม้
แล้วกิ่งมันไปพาดอยู่กับสายไฟฟ้าแรงสูง
ปรากฏว่าโดนไฟฟ้าช็อตนะคะ
ติดอยู่กับกิ่งต้นไม้แบบนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะกู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
แล้วก็เจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนท่าช้างนะคะ
ก็ต้องนำรถกระเช้าขึ้นไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายชนะสอนลำอายุสี่สิบสองปีค่ะ
ถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตนั่งห้อยขาคาอยู่กับง่ามกิ่งต้นยางพารา
ติดอยู่กับรีสอร์ทแห่งหนึ่งริมถนนตากศิลป์นะคะ
หลังจากที่นายชนะปีนขึ้นไปตัดแต่งกิ่งของต้นยางพารา
ความสูงสักประมาณห้าเมตรแล้วก็ไปถูกกระแสไฟฟ้า
ความแรงเนี่ย สองหมื่นสองพัน โวลต์ช็อตจนได้รับบาดเจ็บคากับต้นไม้แบบนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการประสานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ไปตัดกระแสไฟฟ้าแล้วก็ไปให้การช่วยเหลือนายชนะนะคะ
นำตัวคนเจ็บลงมาด้านล่าง
คือตอนลงมาก็ค่อนข้างทุลักทุเล
เพราะว่าผู้บาดเจ็บมีอาการหนักพอสมควรแล้วก็รูปร่างทวมด้วย
จากการตรวจสอบพบว่านายชนะถูกกระแสไฟฟ้าช็อต
ได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้างมีอาการชา
จนไม่สามารถขยับร่างกายได้
แต่ว่ายังเคราะห์ดีที่ยังมีสติแล้วก็ไม่พลัดตกลงมาด้านล่างนะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนำตัวนายชนะส่งโรงพยาบาล
ท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของชาวบ้านที่ไปมุงดูเหตุการณ์นะคะ
ส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะเขามีการฝากเตือนประชาชน
บอกว่าถ้าเกิดว่าไปพบกิ่งไม้มันใกล้สายไฟฟ้า
ไม่ว่าจะแรงต่ำหรือแรงสูงให้แจ้งเจ้าหน้าที่
ให้เข้าดำเนินการนะคะอย่าไปตัดเองโดยเด็ดขาด
เพราะอาจจะทำให้พลาดไปถูกสายไฟฟ้าช็อตได้
แล้วก็อาจจะได้รับบาดเจ็บอันตรายถึงแก่ชีวิตได้